คุณผู้ชมค่ะยามค่ำคืนเนี่ยใครจะไปคิดว่าเวลาหมาเห่าเนี่ยมันจะมีจราเข้ออกมานะฮะ
ปกติหมาเห่าเราก็คิดว่าอะไรอะตัวเงินตัวทองโจรแต่คราวนี้ไม่ใช่ค่ะที่นี่จระเข้ออกมาเป็นตัวให้เราได้เห็นแบบนี้ค่ะ
กล้องวงจรปิดเห็นไหมน่ะมาแล้วน่ะตัวใหญ่มากอะมาที่หน้าร้านอู่ซ่อมรถนะคะนั่นน่ะมันกระดึบกระดึบกระดึบเข้ามาแล้วอัน นี้ก้ ล้องวงจรปิดมุมแรกให้เราได้เห็นแบบนี้ตัวใหญ่ไหม โอ้ยโอ
ตัวใหญ่มากเดี๋ยวจะบอกน้ำหนักและความยาวของมันค่ะแล้วบ้านเลขที่ด้วย นี่ประเทศไทยเหรอ?
นี่ประเทศไทย ประเทศไทย้ ค่ะ ไทยแลนด์ของ เราก็มีนะคะนี่ค่ะเดินมาแล้วเดี๋ยวมุมที่สองเห็นเต็มๆเลยสบสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊งตาจระเข้ลุกวาวเลยค่ะ ครับโอตายตาย ตาย
ตอนแรกเนี่ยเจ้าของบ้านไม่รู้หรอกนะนี่เห็นไหมคุณเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะเป็นแสงแสงเนี่ยเป็นคู่น่ะ คือดวงตาจระเข้ ดวงตาจระเข้ค่ะได้ยินเสียงหมาเห่าไหม เออ
หมาเห่าแล้วค่ะเจ้าของบ้านเริ่มรู้สึกตัวแล้วนะคะตื่นเพราะว่าเสียงหมาเห่า มันเห่าไม่หยุดไม่หย่อนเห่าแบบผิดปกติออกมาดูตกใจตอนแรกคิดว่าโจรไม่ใช่อะโจรที่ไหนมันคือจระเข้ชัดๆเลยนะคะสุดท้ายต้องรีบแจ้งกู้ภัยทำถูกแล้วพี่แจ้ง กู้ภัยซะนะอาอืม
ผมตกใจตื่นหมามันเห่านะครับนะแล้วก็ ออกมาเจอกันครับก็ตกใจตื่นก็มันก็กลัวเราก็วิ่งมันก็คลานเข้าไปข้างรั้วครับก็เลยเรียกกู้ภัยมาช่วยจับนะครับเปิดมาเจอกันก็มันก็คลานเข้ารั้วเรากลัวมันจะลงคลองไปครับก็เลยเรียกกู้ภัยมาช่วย
เปิดประตูมาเจอมัน ใช่ครับใช่ก็นึกว่าใครก็มาขอความช่วยเหลือนะครับ
ตีสองยี่สิบนาทีของค่ำคืนวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมคุณผู้ชมนะคะทีเนี้ยนี่คือเป็นภาพที่อาสามูลนิธิร่วมกตัญญูจุดหนองแคสระบุรีเข้ามาช่วยจับจระเข้ตัวนี้นะคะจระเข้ตัวนี้จุดเกิดเหตุที่มันเข้าไปบอกกันหน่อยแล้วกันเดี๋ยวจะทวงถามหาว่ารสรินไม่บอก
เอาน้ำหนักมันหน่อยแม้ตัวเริ่มอย่างนี้นะคะจระเข้เนี่ยมีความยาวกว่าสองเมตรหนักสี่สิบกิโลกรัมคาดว่าจระเข้ตัวนี้น่าจะหลุดออกมาจากฟาร์มใกล้เคียง
ทีนี้เราก็ถามต่อพี่กู้ภัยปกติแล้วมีคนโทรตามไปจับจราเข้ด้วยเหรอ
แล้ววิธีการจับจราเข้มันต่างจากตัวเงินตัวทองไหม
เขาบอกว่ามันก็แบบเดียวกันแหละวิธีการจับจราเข้ก็คือเอาผ้ามาปิดตาจราเข้เอาไว้
แล้วช่วยกันจับจับขาจราเข้แล้วก็ฉีกผ้าดิบมัดปากจราเข้เอาไว้
เท่านี้ก็จับได้เพียงง่ายดายนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่หลังจากที่จับจราเข้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ช่างยุทธ์ก็เลยมีการเปิดกล้องวงจรปิดดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เห็นว่าจราเข้มันคลานมานั่นแหละอย่างที่เห็นนั่นแหละ
มันคานมาแบบไหนมันเข้ามาแบบไหน
แล้วเราก็ถามว่าปกติมีงูมาบ้างไหม
เขาบอกว่ามีมีงูเคยมาที่อู่ของเขาแต่ไม่เคยมีจราเข้นะคะ
คุณผู้ชมไม่ต้องทวงถามบ้านเลขที่บอกไปแล้ว

แต่ภาพในกล้องวงจรปิดน่ากลัวนะเออมันค่อยเดินเข้ามา